ไปต่อกันที่ข่าวดีสำหรับเกษตรกรกันหน่อยนะครับ
หลังจากกระทรวงพาณิชย์เขาสำเร็จนะครับ
ในการที่ไปขอความร่วมมือกันกับผู้ผลิตปุ๋ย
ทำให้ลดราคาได้ สามสิบถึงห้าสิบ บาทไปถึงเดือนพฤษภาคมเลยนะครับ

บอกว่าตามที่ท่านรองนายกได้มอบให้
กระทรวงพาณิชย์ไปร่วมมือกันกับกระทรวงเกษตรนะครับ

ให้สามารถซื้อปุ๋ยได้ราคาถูกลง
ผู้ประกอบการและบริษัทผู้นำเข้าปุ๋ยเคมี
ยินดีให้ความร่วมมือในการลดราคาจำหน่ายปุ๋ยเคมี
ราคาปุ๋ยเคมีสำเร็จรูปกระสอบละห้าสิบกิโลกรัม
ที่ใช้ในนาข้าวได้แก่สูตร สี่สิบหก
ปรับราคากระสอบละสามสิบบาทลดลงไปสามสิบบาทนะครับ
สูตร สิบหก ยี่สิบ ศูนย์ และก็สูตร สิบหก แปด แปด นั้นปรับลดราคากระสอบละ สี่สิบ บาท
สูตร สิบหก สิบหก แปด ปรับลดราคากระสอบละ ห้าสิบ บาท
แล้วก็ปุ๋ยเคมีที่ใช้ในพืชชนิดอื่นสูตร สิบห้า สิบห้า สิบห้า ปรับลดราคากระสอบละ สามสิบ บาทครับ
นอกจากนี้สมาคมธุรกิจปุ๋ยอินทรีย์และปุ๋ยชีวภาพไทยปรับลดราคาปุ๋ยอินทรีย์ให้กระสอบละ ห้าสิบ บาท
โดยราคาจำหน่ายปุ๋ยอินซีราคารวมค่าขนส่งทั่วประเทศกระสอบละ สองร้อยห้าสิบ บาท ปริมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น ตันนะครับ
รัฐมนตรีเชื่อว่าการกระทรวงพาณิชย์ก็บอกว่าการปรับราคาปุ๋ยเคมีครั้งนี้เนี่ย
ทำให้ราคาจำหน่ายปลายทางลดลงประมาณกระสอบละ สามสิบถึงห้าสิบ บาท
ซึ่งเริ่มมีผลไปจนถึงเดือนพฤษภาคมนี้
หลังจากนั้นก็มอบหมายให้กรมการค้าภายในไปขอความร่วมมือผู้ประกอบการ
ขยายระยะเวลาในการปรับลดราคาปุ๋ยออกไป
เพื่อให้เกษตรกรนั้นลดต้นทุนนะซื้อปุ๋ยราคาถูก
แล้วก็มีกำไรจากการที่เอาพืชผลไปขายมากขึ้นนะครับ